มาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมแชร์และแฉกันสนั่นโซเชียลเลยนะคะ
พฤติกรรมของตำรวจเรียกรับเงินจากคนขับรถบรรทุกนะคะ
พร้อมกับอธิบายความบอกว่าคือตัวเขาขับรถ
บรรทุกกากมันมาแล้วตำรวจบอกว่า
คุณเนี่ยขับรถเกินคือบรรทุกน้ำหนักเกินพยายามเรียกรับเงินก็เลยกลายเป็นคลิปนี้
หลังจากนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันค่ะดูคลิปก่อนค่ะ
ผมจะเอาหมื่นนึง ครับ เอาคืนไปค่าน้ำมัน ผมจะบอกนายให้ใครนะเอา น้องลูกหลานมันขอค่าน้ำมันค่าข้าวกลับไป โอเคไหม เอาไป ครับ ครับครับ ครับ โอเคครับ เห็นไหมตำรวจอยู่ในรถ ส่วนคนขับรถบรรทุกหกล้อที่เอาคลิปมาโพสต์ยืนอยู่ข้างนอก
ตำรวจนายนี้เรียกรับเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทตามคำกล่าวอ้างของคนขับรถบรรทุกนะคะ
แต่เห็นแม่บอกว่าเดี๋ยวผมจะเอาหมื่นหนึ่งไปให้นายแล้วก็บอกว่าน้องขอคืนแล้วกันหนึ่งพันค่าน้ำมัน
คือตอนแรกรับไปแล้วหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วยื่นกลับมาให้หนึ่งพันใจดีเดี๋ยวกลัวว่าคนขับรถบรรทุกจะไม่มีค่าน้ำมันกลับบ้าน

ใช่ เนี่ยกลายเป็นคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วแชร์กันสนั่นเลยนะคะ
คลิปนี้เนี่ยทางคนขับรถบรรทุก เขาเป็นคนเอามาโพสต์แล้วก็บอกว่าขณะที่เขาเนี่ยขับรถหกล้อบรรทุกกากมันมาบนถนนในจังหวัดนครราชสีมา
เห็นตำรวจตั้งด่านตรวจอยู่ข้างหน้าก็เลยจอดรถเพื่อพักยางแต่ตำรวจเห็นว่าผิดสังเกตก็เลยมาหาที่รถคือขับรถมาหาแบบนี้ค่ะ
ไม่ต้องตกใจนะหรือว่าสงสัยว่าทำไมตำรวจอยู่ในรถเพราะปกติแล้วตำรวจจะอยู่นอกรถใช่ไหม
ทีนี้ตำรวจนายนี้ขอดูเอกสารคนขับรถบรรทุกแล้วก็ขอดูใบชั่งปกติเนี่ยรถบรรทุกก็ต้องมีใบชั่งใช่ไหมคะ
ต้องผ่านด่านชั่งปรากฏว่าคนขับรถบรรทุกอะค่ะบอกตำรวจบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราไปพร้อมกันดีไหมเอารถเนี่ยไปชั่งที่ด่านชั่งน้ำหนักเพื่อดูกันให้จะๆเลยว่าผมเนี่ยบรรทุกเกินกว่าน้ำหนักกฎหมายที่ เกินน้ำหนักหรือเปล่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ
แต่ว่าทางตำรวจเนี่ยไม่ยอมกลับพาเขาไปที่โรงพักบอกว่ารถบรรทุกน้ำหนักเกิน ส่วนเดี๋ยวจะส่งตัวไปที่ศาลให้ไปเสียค่าปรับที่ศาล สองหมื่น บาทนะคะแล้วตำรวจสักพักหนึ่งก็ถามกลับมาบอกเอ้าแล้วจะเอายังไงจะให้ช่วยยังไงบอกคือประมาณว่าอย่างเชิงดูอะนะคะทางคนขับรถบรรทุกก็บอกว่าผมไม่มีหรอก

ไม่สามารถติดต่อได้เพราะฉะนั้นแล้วฝากด้วยนะคะเออ ตำรวจ ใช่ จงครึ่มแบบนี้แล้วนะ โอ้โห ไม่น่าทันแล้วฮะลบก็ไม่ทันหรอกครับ นะพฤติกรรมมันเกิดขึ้นไปแล้วอืม นะครับ ไม่ เห็นหน้าแต่ได้ยินเสียงรูปร่างก็ชัดเจน